คุณอ๋อมอักขพันธ์ค่ะไม่รู้ว่าปีใหม่

เพราะว่าเห็นคุณอ๋อมเนี่ยไปไหนมาไหน
กับสาวบ่อยเหลือเกินแต่ก็ยังบอก

ไม่ชุ่มฉ่ำ โสด เออ

ทำงานเยอะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลา
แต่ว่าก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับถ้ามีมันก็มีเอง
ไม่หรอกครับทางครอบครัวก็ไม่ได้กดดันอะไรขนาดนั้นครับ

ครับผม คุณผู้ชมค่ะจากคุณอ๋อมนะคะ
มาต่อกันที่คุณพิมมาดาบ้าง

อย่างคุณน้ำหวานเนี่ยปล่อยภาพพรีเวดดิ้งสุดสวีทไปแล้ว

ยืนยันนะจ๊ะไปร่วมงานวิวาแน่
ส่วนคู่ของตัวเองกับเชฟฟางค่ะ

ยังไม่ถึงคิวสละโสดตามน้ำหวานนะคะ พฤษภาค่ะ ก็แบบแอบใจหายนิดนึงเนาะว่าน้องเล็กสุดในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยู่ดีๆก็จะแบบมีสามีแล้วอะ
ให้ทำอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหวานก็บอกว่าเดี๋ยวขอเวลาหวานตอนนี้หวานแบบเรื่องแขกเขาก็ยังเหมือนแบบยังเคลียร์ไม่จบ ไม่มีวี่แวว ยังไม่ถึงเวลามันก็ไม่ถึงเวลาค่ะเห็นแล้วก็ดีใจกับเขาด้วยแต่เราก็รู้ว่าเรายังไม่ถึงจุดนั้นน่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราจะไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบ แล้วตัวเราบ้างไง เออคุณพิมเขาก็ happy ของเขาเขาก็เข้ากับ
ลูกสาวของเชฟฟางได้เป็นอย่างดีเลย อัดโครงอัดคลิปกันน่ารักทีเดียวนะคะ ส่วนน้องสาวก็คือคุณน้ำหวานชาชาชาซานั่นเองนะคะ ก็บอกเลยว่ายินดีด้วยนะคะ เดือนพฤษภาเดี๋ยวขอให้พี่ส่งพี่แจ็คไป